แม้ว่าพระมหาภัยวันท่านจะออกมาเตือนสติแล้ว
แต่เมื่อวานนี้ทีมข่าวเราไปตามต่อ
เกี่ยวกับผมชินกับชื่อนี้ผมขอเรียกท่านแบบนี้แล้วกันนะ
คุณกุศลหมีเทศนะฮะนะครับ
ตอนผมทำข่าวการเมืองผมรู้จักท่านในชื่อนี้
นี่แหละครับทีมข่าวไปเปิดใจนะฮะอดีตสสคนนี้นะครับ
เขาพูดว่ายังไงบ้างอะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน แจ้งประกาศ ให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวงเทพเทวดาทุกชั้นฟ้า ชาวโลกทุกคนว่าข้า พระศรีอริยเมตไตรผู้จะมาช่วยทุกคนรอดมาถึงโลกนี้แล้วมาประกาศตนเป็นศาสดา

ริยศรีอารยวงศา
เป็นอดีตสอสอชื่อดังของจังหวัดสุโขทัยครับ
ประกาศตัวเองเป็นศาสดาองค์สุดท้าย
มีผู้มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
นายกุศลศรีอริยะเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่า
พิธีกรรมในคลิปที่นักข่าวเห็นเนี่ยนะ
เป็นการประกาศว่าตัวเขาเป็นศาสดาเป็นพระศรีอริยเมตรัย
เพื่อมาบอกมนุษย์โลกให้หลุดพ้นจากความทุกข์
สันติสุขมาสู่โลกและจะมาช่วยปราบโรคร้ายโควิด สิบเก้า
ให้โลกใบนี้กลับมาสมบูรณยิ่งกว่าเดิม
ต่อหน้าผู้ที่มาปฏิบัติธรรมครับ
เอาลองฟังเขาเล่าดูฮะ ท่านจะมาในทางพีหรือทำคำพุทธนาย พระศรีอริยเมตไตรหรือพญาธรรมิราชท่านจะมาตอนที่ โลกเราเนี่ยเกิดกรียุคแล้วก็เกิดภัยพิบัติ
ตอนนี้ก็ภัยพิบัติสมบูรณ์แล้วเพราะทั้งโลกเลยปิดหมดทุกอย่างแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะประกาศ นะครับ ในนามพระศรีอริยเมตไตร ท่าน จะมา ใน คัมภีร์เรื่องทาง นาย กุศลศรี อริยะ ยังบอกอีกว่า

เชื่อว่าตัวเขาเป็นศาสดาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับต้องย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน
เขาบอกว่าเขาไปหาร่างทรงคนหนึ่งฮะแล้วร่างทรงท่านนั้นเนี่ยก็ทักว่า
ถ้าเจ้าอยู่จะสร้างคุณงามความดีและทำให้ผู้อื่นได้หลุดพ้น
จากนั้นเขานั่งสมาธิทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงครับคุณผู้ชม ครับ ค่ะ
ทำแบบนั้นได้สองสามเดือน พูดกับใครไม่ได้ ยิ้มได้อย่างเดียว
พี่น้องก็พาไปหาพระที่นับถือครับจากนั้นก็กลับมาพูดได้ตามปกติ
แล้วคราวนี้นะสามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณได้ทั้งหมดด้วย
ไปดูบรรยากาศที่สวนธรรมชาวศรีวิรัยฮะที่จังหวัดหนองบัวลำพู
เป็นสถานที่จัดพิธีกรรมดังกล่าวทีมข่าวสำรวจเบื้องต้นพบว่า
ที่ที่นี้นะครับพื้นที่ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรมีเทวรูปต่างตั้งอยู่
สอบถามลูกศิษย์ทราบว่าเมื่อมีพิธีวางเสาเอกห้องพระไปเมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เนี้ย
ที่ผ่านมาเนี่ยครับในงานวันนั้นแหละนายกุศลศรีอริยะได้ประกาศตนเป็นศาสดาองค์สุดท้าย
ตามในคลิป ซึ่งบอกว่า เป็นความเชื่อ นะฮะคนที่นั่นบอกนะ ค่ะ
เป็นความเชื่อเกี่ยวกับชาติพบ ก็ไม่แปลกอะไร ค่ะ
เนื่องจากนายกุศลศรีอริยะเนี่ยมีเป้าหมายจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ทุกคนก็สามารถจะเป็นได้จะเป็นในที่นี้เนี่ยน่าจะหมายถึงศาสดาองค์สุดท้าย
ลองไปฟังลูกศิษย์ของคุณกุศลเล่าให้ฟังฮะ
ที่นี่คือดินแดนเก่าของศรีโคตรพัตบูรณ์แล้วพบชาติของท่านพ่อกุศลศีลอาริยเมตไตร
ท่านเคยเกิดเป็นศรีโคตรพัตตะบองอันนี้คือความเชื่อ
ท่านก็เลยว่าที่หนองบัวลำพูเนี่ยมีอะไรหลายอย่างที่เชื่อมโยงกับความเชื่อ
ความศรัทธาท่านก็เลยเลือกที่นี่ที่จะประกาศ
คำว่าศาสดาหรือคำว่าพุทธหรือคำว่าพระศรีอริยเมตรัย
ที่ใครเรียกร้องหาเนี่ยทุกคนสามารถเป็นได้
ทุกคนสามารถเป็นได้ค่ะ
ขึ้นอยู่ว่าความตั้งใจของเราเป็นเพื่ออะไร
เป้าหมายเราเป็นเพื่ออะไร
ไปถามท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้างนะฮะนายสร้อยทองพลดงนอก
ท่านเล่าบอกว่าเคยเข้าไปเก็บค่าน้ำที่สวนธรรมดังกล่าวนี่แหละ
ก็เคยเห็นคนดูแลนะคือนางนิยาเนี่ยนำทูบมาจุดห้าสิบเก้าดอก
กราบไหว้เทวรูปต่างๆแล้วก็แวะมาบอกว่าติดต่อกับพระวิญญาณต่างๆได้
โดยส่วนตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกท่านไม่เชื่อ
แต่ก็เฝ้าสังเกตดูนะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่มันเสียหายออกมา
แต่คุณเรื่องนี้เนี่ยนะที่พระมหาภัยวันมีการเอาคลิปนี้ค่ะมาโพสต์เนี่ยนะ
ซึ่งพระมหาภัยวันเนี่ยก็บอกนะคะบอกว่าการทำแบบนี้จริงมันทำไม่ได้
จะไปเปรียบว่าตัวเองเป็นศาสดาตราบใดที่ยังมีพระธรรมคำสอนอยู่ในโลกนี้
จะไม่มีศาสดาซ้อนขึ้นมาอีกคนแน่นอนแล้วการอ้างตนแบบนี้ไม่เหมาะสม
อย่างเช่นการชวนคนอื่นมาไหว้มาเคารพมาสการะบูชาตัวเองมันเป็นบาปใหญ่
เพราะว่ามันเป็นการชวนคนมาหลงผิดทีนี้เหมือนกับพระมหาภัยวันก็บอกว่า
คนที่อ้างตัวอย่างนี้อยากให้เลิกทำเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสเอาไว้
คนที่ทำผิดกลับใจได้เนี่ยจะเป็นบุญซึ่งอาตมามองว่าคนผิดที่ทำผิดแล้วไม่รู้ตัวเนี่ย
อันนี้น่ากลัวอันนี้คือสิ่งที่พระมหาภัยวันบอก แต่ทีนี้นักข่าวก็พยายามจะสอบถามเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าตอนติดต่อไปเนี่ยนายกุศลศรีอริยะเนี่ยเขาบอกว่า
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์ทีเดียวสามสิบมีนาคมนี้พี่เบิร์ต
แล้ว สามสิบ มีนาคมนี้นี่นับไปอีกประมาณเท่าไหร่ สิบเก้า วัน สามสิบ มีนาคมนี้เขาจะมีการจัดพิธีขึ้นอีก อ่า
เขาบอกว่าให้นักข่าวมาได้เลย เออเนี่ยแหละเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย อ่า
ก็น่าจะเป็นการยืนยันในแนวทางความเชื่อของท่านแหละ นะแต่ก็อย่างไรก็ตามครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะคุณผู้ชมฮะ ใช่
ข่าวนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกัน ก็ถือว่ายังไม่ได้มีความผิด
เพราะว่ายังไม่ได้ไปหลอกลวงอวดอุตริให้ใครเขาหลงเชื่อแล้วก็เสียหายกันไป
แต่คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณเอาละกันนะครับยึดมั่นถือมั่นในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับ